เพราะว่ามีคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์คุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปี
ด้วยการทุบศีรษะจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ความคืบหน้าของคดีเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ

ตำบลแสนศุกร์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
นางดวงดาวชาละมานอายุเจ็ดสิบแปดปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตสภาพหน้าผากถูกทุบตี
กระโหลกศีรษะยุบลงไปประมาณเจ็ดเซนติเมตร
ระบุว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
ส่วนตามร่างกายไม่มีบาดแผลอื่น
ดวงดาวอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านที่ต่อเติมออกไป
ไม่มีการกั้นเป็นห้องเพราะเธอบอกว่าลมพัดเย็นสบาย

เมื่อไปนอนข้างนอกก็สะดวกในการเดินเข้าออก
ตรวจสอบทรัพย์สินพบเงินสดในกระเป๋าเสื้อ
คอกระเช้าที่สวมใส่หายไป สี่ถึงห้าพัน บาท
โดยรอบบริเวณที่เกิดเหตุห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตร
พบว่าที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัย
ค้อนตกอยู่ในพื้นดินตำรวจจึงเก็บไว้ตรวจสอบ
เพราะอาจเป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายนางดวงดาวถึงแก่ความตาย
จากการสอบถามเพื่อนบ้านข้างเคียงบอกว่า
ช่วงประมาณตีสองได้ยินเสียงสุนัขที่บ้านของนางดวงดาวเห่าหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงคนไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
สันนิษฐานว่าคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นคงบุกเข้ามาในบ้าน
และประสงค์ต่อทรัพย์และเกรงว่านางดวงดาวจะจำหน้าได้
จึงใช้ค้อนทุบศีรษะจนตาย
น้องชายผู้ตายเปิดเผยว่าหลังสามีและลูกชายเสียชีวิต
พี่สาวก็จะอาศัยอยู่คนเดียวไม่เคยมีปัญหากับใคร
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
แต่ที่ผ่านมาพี่สาวรู้ว่าจะมีญาติคนหนึ่ง
มีประวัติผัวพันกับยาเสพติดชอบเข้ามาขโมยเงิน

ญาติคนนี้จะแอบเข้ามาทางด้านข้าง
ด้วยการเดินข้ามรั้วลวดหนาม
ยายเขารู้รู้ตัวอยู่
ว่าไอ้คนนี้มาลักมาขโมยของเงินทองเขาไปนี่
ยายเขาก็รู้คนมันติดยานี่
คนนี้ติดยาเลยติดมากติดนี่
ตีหนึ่งตีสองคุณดึกคนนอนสงัด

ถูกกล่าวอ้างว่าเคยไปลักขโมยของนางดวงดาว
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิดเหตุเพียงห้าสิบเมตร

เพราะถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำ
และตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วง
จึงถูกคุมขังไว้ที่สพพนมไพร
ผู้ต้องสงสัยรายนี้ยืนยันว่า
ลูกชายไม่ได้ไปก่อเหตุแน่นอน
เพราะช่วงเกิดเหตุลูกชายนอนอยู่ที่บ้านเพราะไม่สบาย
ทุ่มครึ่งแม่ปิดประตูเลยไม่ให้ลูกออกไป
หนูก็ไปมองมองอยู่หลังบ้าน
รถก็อยู่ครบเลยนะคะไม่ได้ไปไหนเลย
ก็ระแวงลูกอยู่ไม่ให้ลูกไปไหนเลย
แม่ก็ไปดูในห้องก็ลูกก็นอนอยู่
มีคนเข้ามาเอาทองบ้างเอาเงินบ้าง
แล้วเขาก็บอกว่าคนที่เข้านอกออกในได้
แล้วน้องขอโทษนะครับก็คือน้องเคยเคยไปเอาอะไรแบบนี้ครับ
ไม่เคยไปครับไม่เคยไปเอาไก่เอาอะไรมาเลยครับ
ด้านรองผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยเดินดูภายในบ้าน
และจุดที่นางดวงดาวเสียชีวิตเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
แต่ตอนนี้ยังไม่พบของกลางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
แต่สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะใช้ของแข็งที่อาจจะเป็นค้อนปอน

เพราะหน้าผากมีการยุบตัวเพราะถูกแรงกระแทก

คือเรื่องการฆ่าชิงทรัพย์เรื่องความขัดแย้งส่วนตัว

หากนางดวงดาวเสียชีวิตทั้งหมดจะตกเป็นของใคร
ส่วนกรณีที่นางดวงดาวเคยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ว่ามีญาติเข้ามาขโมยของและทรัพย์สินภายในบ้านนั้น
ขณะนี้ตำรวจได้เอาตัวไปสอบปากคำแล้ว
แต่ยังไม่พบพิรุษหรือความเชื่อมโยง
แต่ถึงยังไงคดีนี้ก็ไม่เกินความสามารถของตำรวจ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน